ไม่หลบรถพยาบาลรถฉุกเฉินเนี่ยมีเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับคราวนี้ที่ชุมพรนะฮะเป็นรถกระบะคันหนึ่งแต่พฤติกรรมเนี่ยโอ้โหคือมันแย่มากนะฮะเดี๋ยวดูนะฮะคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ให้ทางกับรถพยาบาลคันนี้นะครับแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะประกาศเสียงนะ
ขอทางแล้วนะครับตบไฟก็แล้วบีบแตรก็แล้ว
แต่กระบะคันนี้ก็ไม่หลบคลิปนี้นะครับถูกโพสต์
โดยหน่วยกู้ชีพอบตทุ่งคาจังหวัดชุมพรนะครับ
บอกว่าโดนมาเมื่อคืนครับขณะนำส่งผู้ป่วยอืม
นี่ฮะเป็นรถฉุกเฉินนะครับที่เขารับผู้ป่วยมานะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนหกมิถุนายนนะครับ
หน่วยกู้ชีพอบตทุ่งคาได้รับแจ้งจากญาติของผู้ป่วย
ให้มาช่วยเหลือผู้ป่วยคนหนึ่งเป็นผู้หญิงอายุห้าสิบสี่ปี
มีอาการเกร็งปากเบี้ยวพูดไม่ชัดชาที่แขนขวา
ไปถึงก็รีบช่วยเหลือนำขึ้นรถนะฮะเพื่อจะไปส่งโรงพยาบาลชุมพร
แล้วไปถึงก็เจอเหตุการณ์แบบเนี้ยค่ะเราสอบถามไปยัง
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพอบตทุ่งคานะครับซึ่งอยู่ในเหตุการณ์บอกว่า
ตอนนั้นพยายามขอทางแล้วส่งสัญญาณก็แล้ว
ประกาศด้วยเครื่องประกาศเสียงตามแบบนี้นะฮะของรถเนี่ยนะฮะก็ไม่ยอมหลบนะครับ
ทำทุกวิถีทางแล้วก็เลยอยากขอให้คนที่ขับรถกระบะเนี่ย
ยังไงออกมาแสดงความรับผิดชอบออกมาขอโทษผู้ป่วยหน่อย
เพราะญาติผู้ป่วยเขาเสียความรู้สึกมากกับการกระทำของคนขับรถคันนี้
เขาเบรกก่อนครั้งหนึ่งผมก็ขึ้นไปบอกว่าเออท่าน
ท่านไม่ลงซ้ายอะแล้วท่านจะเบรกทำไมคือผมในรถผมมีผู้ป่วย
มันอันตรายครับแต่ทีนี้ก็ผมก็ไปเขาก็ยังไม่ลงนะ
ผมก็ยิงดับไฟใส่แล้วผมก็บีบแต่ พอบีบแต่เขาก็เบรกอีกทีนึง
ครับหลายคนที่เห็นคลิปก็วิภาควิจารณ์กันหนักแล้วฮะ
เพราะว่าพฤติกรรมมันไม่ใช่ลักษณะแบบไม่เห็นไม่รู้จริง
ไม่ได้ยินจริง นี่เห็นไหม โอ้โหพยายามจะเบรกเกิดเขาประสบอุบัติเหตุชนท้าย นั่นน่ะสิ
เข้ามาอีกทำยังไงใช่ค่ะนะก็เลยเรียกร้องว่า
ถ้าจับได้เนี่ยต้องลงโทษอย่างหนักเลยนะ
ก็อยากฟังเหตุผลเหมือนกันคนนี้ ว่าทำไปเพราะอะไร ครับ นะคะ จริง คุณผู้ชมคะ